เรามาฟังทางนักวิชาการเขาวิเคราะห์กันหน่อยนะครับ
ว่าทำไมละครเรื่องนี้คนไทยถึงสนใจมาก
สนใจมากกันสุดจริงเนี่ยนะครับ
นายสิทธาตุศรีโคตร
หรือที่เราเรียกกันว่าอาจารย์บูมนะครับ
เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาประวัติศาสตร์

มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
ผู้ที่เคยโด่งดังในโลกโซเชียลแล้วก็เป็นข่าวมาแล้ว
จากการแต่งชุดคอสเพลย์ย้อนยุคมาสอนนิสิตอยู่เสมอนะครับ
โดยอาจารย์บูมเนี่ยบอกว่า
โครงเรื่องของละครเรื่องนี้มีลักษณะแตกต่างจากละครอิงประวัติศาสตร์

เพราะว่าไม่ได้เข้าไปแตะเรื่องการเมืองมากนัก
เน้นไปที่ตัวละครความกุ๊กกิ๊กของพระเอกนางเอก
เหนือไปกว่านั้นก็มีความบังเอิญของกระแสการแต่งชุดไทยในงานอุ่นไอรัก

ทำให้คนไทยไม่เก้อเขินที่จะใส่ชุดไทย
พอละครเรื่องนี้ได้รับความนิยมคนก็ไม่อาย
ที่จะใส่ชุดไทยไปในสถานที่สำคัญที่ปรากฏในละคร
ก็เลยส่งเสริมให้ละครมีกระแสดังแล้วก็ได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้น
เป็นกระแสการแต่งชุดย้อนยุคมาจากการอุ่นไอรัก
และกระแสนั้นถูกเลี้ยงส่งต่อไปยังบุพเพสันนิวาสอย่างกลืนกันไปเป็นกระแสเดียวเลย

มันทำให้คนเห็นว่าเฮ้ยฉันไม่ใช่คนเดียวที่ถ่ายรูปด้วยกันห่มสบายนุ่งโจงอยู่ที่วัดชัยวัฒนาราม
หรืออยู่ที่วัดพุทธไทยสวรรค์หรืออยู่ที่วัดมหาธาตุ
ดังนั้น การที่มีโซเชียลแล้วถ่ายรูปไม่ต้องทำอะไรมากฮะ
แค่คุณถ่ายรูปแล้วอัปโหลดลง Facebook หน้าฟีดของตัวเอง
ยังมีอีกคนเยอะๆหรือแค่ถ่ายภาพบรรยากาศ
มันก็ถูกผลิตซ้ำออกไปว่าเฮ้ย สิ่งเนี้ย มันทำได้มันคือเรื่องปกตินะ
แล้วมันทำให้เป็นการส่งเสริมกระแสซึ่ง ซึ่ง
ผมยังนึกไม่ออกนะฮะถ้าไม่มีสื่อโซเชียลเนี่ย
มันจะเป็นแบบนี้ไหมเพราะตอนที่หนังเรื่องสายโลหิต
หรือญาติกาหรือรัตนโกสินทร์หรือเรื่องอื่นๆ
กระทั่งสี่แผ่นดิน ที่เคยทำเป็นละครออกมา
ก็ไม่ได้เคยมีใครคิดอยากจะแต่งตัว
เหมือนแม่พลอยออกไปเดินที่ลานวาดรูปอะไรอย่างนี้นะครับ
เพราะตอนนั้นโซเชียลมันยังยังไม่ขนาดนี้
แต่พอตอนนี้วันนี้เวลาอย่างนี้นะครับ
ก็ทุกอย่างมันมันสอดรับกันนะครับ
อย่างที่ผมเล่ามาไม่มีกระแสอย่างนี้อย่างนี้มีสิ่งนี้มีสื่อแบบนี้
จึงนำมาสู่ผลลัพธ์ที่ทำให้เกิดกระแสสังคม
ในลักษณะที่เราก็พบเห็นกันอยู่
แต่มันก็มีคำถามตามมาว่าเอ๊ะกระแสแบบนี้ของคนไทยเนี่ย
จะเป็นแบบชั่วคราวหรือว่ามันจะเป็นแบบต่อเนื่องนะครับ
อาจารย์บูมบอกว่าคืออย่างน้อยเนี่ยเอาเป็นว่า
ณขณะนี้คนไทยก็หันมาสนใจประวัติศาสตร์ชาติไทยมากขึ้น
ไปศึกษาไปค้นคว้าไปตามรอย
จากนี้ไปมันก็ขึ้นอยู่กับทุกคนทุกฝ่าย
โดยเฉพาะผู้ผลิตละคร
ทำละครแน่นอนว่าก็ต้องหวังความบันเทิงหวังเรตติ้งหวังผลกำไร
แต่ก็ต้องมีเรื่องของการถ่ายทอด

แต่ว่าจะไปถ่ายทอดอย่างตรงอย่างเดียวมันไม่ได้
ก็ต้องประยุกต์ให้คนไทยรู้สึกสนุกสนาน

ค่ะ โอ้โหอืม ครับ

แต่งคอร์สมาสอนเนี่ยนะครับ

ในการที่ชักจูงให้คนสนใจในเนื้อหาที่ที่ผมจะสอน

สื่อที่ดึงให้คนเข้าไป
เข้าไปสู่องค์ความรู้ของของประวัติศาสตร์
แต่พอเข้าไปแล้วก็ต้องมีความระวัง
ระแวดและระวังว่า องค์ความรู้ทางประวัติศาสตร์
ไม่แม้แต่เรื่องเดียวที่จะพูดว่าร้อยเปอร์เซ็นต์

ว่าว่าตัวกระแสเนี่ยของไอ้ตัวละครเองเนี่ย
ผมก็ยังไม่กล้าพูดด้วยซ้ำว่ามันจะยั่งยืน
มันขึ้นกับเหตุและปัจจัย
แต่ว่าอย่างน้อยสิ่งที่เกิดขึ้นกับกับสังคม
ณ เวลานี้นะฮะ
มันก็เป็นเรื่องที่ที่คนสายงานที่ประวัติศาสตร์
ผมสอนประวัติศาสตร์อย่างเงี้ยที่ที่ผมอยู่เนี่ย
ผมคิดว่ามันมันโอเคนะครับ
ที่สังคม ออกมาสนใจประวัติศาสตร์
คุณสนใจโดยที่คุณต้องมีการคิด เชิงวิพากษ์

ต้องคิดว่าสิ่งที่มันอยู่ในหนังเนี่ย
หรือและหรือในละครนะครับ

นะครับแล้วก็ตรวจสอบกันอย่างนั้นแหละฮะดี